แล้วบอกเลยว่าดังแบบดังมากจริงคุณผู้ชมนะคะซึ่งเพจนี้ไม่ได้มาจากเรานะคะย้ำ
มาจากเพจบันเทิงของข่าวของคนอื่นเนี่ยแหละค่ะ เพจดังออกมาเผยข้อมูลนะคะ ค่ะ
ข่าวที่ว่าคู่สามีภรรยาคนดังย่องเซ็นใบหย่า
ถ้าเป็นข่าวออกมาเมื่อไหร่ขึ้นหน้าหนึ่งทุกสำนักแน่นอน
นี่เอามาจากพี่เล็กซี่กัดโบกัสแฉนี่แหละค่ะ
ชาวเน็ตก็เรียกหาหัวหน้าห้องกันใหญ่ค่ะว่าข่าวลือนี้จะเป็นคู่ไหนกันนะ
เพราะเขาก็ว่ากันว่าเป็นคู่รักคู่ดังแบบดังมาก
เพจขยายต่อเนื่องไปคู่รักยุค เก้าสิบ ค่ะ
ขณะที่บางส่วนนะคะที่ฉันไปดูภายในคอมเมนต์
คาดเดาไปถึงผู้จัดสุดแซ่บคุณหนิงปณิตาค่ะ
เพราะเพิ่งมีข่าวออกมายอมรับว่าครอบครัวกำลังมีปัญหาอยู่พอดี

ซึ่งดิฉันเนี่ยค่ะก็พยายามติดต่อคุณหนิงปณิตาไปแล้ว

คนที่เชื่อใจได้ แล้วก็รู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ค่ะ
ก็บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่คุณหนิงปณิตานะ
ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ใช่คุณหนิงปณิตานะคะ
ส่วนคู่ที่เซ็นใบหย่านั้นนะคะ
ก็เอาพูดตรงๆดิฉันได้พูดคุยกับแหล่งข่าวที่เขารู้เรื่องนี้แล้วนะคะ ค่ะ
ดิฉันแบบอึ้งไปเลย

คือแบบช็อตล้านโวลต์ไปเลยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีไม่เคยมีกระแสข่าวเกี่ยวกับคู่นี้เลยนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นคู่ไหนยังไงนั้น

แล้วก็รอให้เจ้าตัวเขาออกมาชี้แจงเองดีกว่า
เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ดีกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรแบบนี้ขึ้นมาจริงๆนะคุณผู้ชมนะ
แต่เรื่องราวทั้งหมดก็แค่ย้ำว่าไม่ใช่คุณหญิงปณิตา

แล้วก็คือหยิบมาเล่าจากเพจต่างที่มันเป็นกระแสข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะ